ช่วงนี้บอกเลยว่าบันเทิงไทยรัฐของเราเนื้อหอมพอกับเราสองคนเลย
นะคะดารงดาราแวะมาเยี่ยมเย็นกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมาเป็นแก๊งค่ะแก๊งนางฟ้านักปั่นนะคะ
น้องก๊อฟสุรัมภาพร้อมกับเหล่านางฟ้านักปั่น
มาชวนแฟนบันเทิงไทยรัฐไปร่วมกิจกรรมเชียงราย
งานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้
สิงปาร์คเชียงรายสนใจก็สมัครกันด่วนเลยนะจ๊ะ

ด้วยความหล่อสไตล์ตีอินเทรนด์ค่ะ

ที่สำคัญตอนนี้โสดเพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟนค่ะ

ตอนนี้ยังไม่มีฮะจริงเพิ่งเลิกกันไปสามสี่เดือน
วายตอนนี้อาจจะอาจจะยังไม่ได้รับครับผมเพราะว่ามันมันค่อนข้าง
มันยังมันยังติดกับคาแรคเตอร์เรื่องเก่าอยู่

เขาน่ารักส่วนนี้ค่ะมากันสองคนเลยนะคะ
นักแสดงหน้าใหม่หนุ่มต้นน้ำเปี่ยมชนกับสาวสวยสุดเซ็กซี่
มุกพิชานาคนนี้ดังอยู่ในไอจีอยู่แล้วนะจ๊ะ
ทำเอานุ่มตาค้างกับบทบาทตุ๊กตายางค่ะ
เปิดตัวกันด้วยภาพน้องมุกใส่ชุดวาบวิวยั่วยวนสักขนาดนี้
นี่ละครเหรอเนี่ย ซีรีส์ซีรีส์
เจ้าตัวยืนยันบอกว่าตอนถ่ายจริงเนี่ยคือเซฟสุดฤทธิ์นะคะ
แล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าพวกโรคจิตจะมาตัดต่อภาพ
เพราะว่าก่อนหน้านี้โดนมาแล้วร้องปอทไปแล้วด้วยค่ะ
ที่สำคัญสวยหมวยเอ็กซ์ขนาดนี้เธอบอกเลยว่าหัวใจยังว่างนะคะ

แต่ว่ามุมกล้องออกมาแล้วมันหนูก็ตกใจเหมือนกัน
มุมกล้องออกมาก็ว้าว
แฟนเฟิร์นไม่ว่าเหรอคะมาเล่นแบบนี้

คือหนูโสด

สวยขนาดนี้รอดอะไรมาได้คะเนี่ย
ไม่อยากมีอะรู้สึกว่ามีแล้วปวดหัว

กลัวจะมีแบบโรคจงโรคจิตทักมาอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีนะคะเพราะว่าแต่ก่อนก็โดนเรื่องคลิปที่ปล่อยตัดต่อไปแล้ว
แล้วเราก็ดำเนินคดีปรากฏว่าไม่มีใครกล้า พี่แจ๊คสวยขนาดนี้ยังโสดพวกเราก็อยู่ยากแล้วแหละ เราจะหันก็